ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ที่เกาหลีใต้

ค่ะหกคนแรกของไทยที่โค้ชด่วนเลือกลงในเกมนี้
ก็มีชัดชุด ออนูมาสิทธิรักษ์
ปลื้มจิตถิ่นขาว ทัดดาวนึกแจ้ง

เซตแรกไทยก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ
แต้มสูสีกับจีนแต่ว่ามาพลาดในช่วงปลายเซตนะครับ
ทำให้จีนชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม

เซตสามนี่ถือเป็นเซตไฮไลท์ของการแข่งขันในวันนี้เลย

คือดิวส์กันจนถึงสามสิบกว่าคะแนนนะคะ
แต่สุดท้ายค่ะเป็นทีมชาติไทยที่เก็บเซตนี้ไปได้นะคะ
ชนะไป สามสิบสี่ต่อสามสิบสอง นะคะ
เพราะเซตนี้เซตเดียวใน สี่สิบสอง นาทีนะครับ ใช่แล้ว

แล้วก็เล่นผิดพลาดกันเองง่ายขึ้นนะคะก็เลย
ทำให้ทีมชาติไทยค่ะสุดท้ายชนะไปสามต่อหนึ่งเซต

แล้วก็ สามสิบสี่ต่อ
และเซตสุดท้าย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ

ดีใจมากกองเชียร์ก็ดีใจนะ ก็
ถ้ามันเทียบบรรยัตรยางมันก็น่าสนใจ ค่ะ
ญี่ปุ่นชนะจีนมาแต่เราชนะจีนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับว่า
ถ้ามันเทียบแบบนั้นได้เนี่ยเรามีโอกาสชนะญี่ปุ่นได้นะครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็เป็นคู่ชิงกับเราเมื่อสองปีที่แล้ว
เพราะเราเข้าชิงสองปีติดแต่ว่าสองปีที่แล้วเราแพ้เขาไป
โดยพรุ่งนี้ก็จะทราบกันนะคะติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองได้
ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปจะทราบแล้วว่าเราจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า
ก็หวังว่าประสบการณ์ของเราจะเหนือกว่านิดแล้วกันนะครับ
นี้ก็เอาใจเชียร์กันนะครับผ่านทางหน้าจอไทยรัฐนะครับ